รายการของเราผ่านทางเฟซก็ถามเยอะเลยนะฮะ

อยู่ทางปีกซ้ายที่วันนี้ทีมกู้ภัยเข้าไปสำรวจ
ลงไปได้คืออะไรกันแน่นะครับ

เราไปถามผู้สื่อข่าวของเราที่วันนี้
โอ้โหเดินเท้าขึ้นป่า

สวัสดีครับคุณวัชรี สวัสดีค่ะ
คุณวัชรีวันนี้เส้นทางไป

ไปสำรวจนะคะก็คือจะไป

ที่ไปวันนี้ก็คือไปบริเวณทางด้านซ้ายค่ะครับ

ซึ่งจุดที่ขึ้นไปดูเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าจะสามารถเชื่อมลงไป
บริเวณที่เป็นเมืองลับแลได้ อืมครับถามก่อนนิดเดียว

จากจุดที่ขึ้นไปวันนี้จนถึงปากถ้ำ

สองกิโลนะครับเชิญอธิบายต่อครับ

ทางค่อนข้างที่จะชันมากค่ะ ครับ

พื้นก็เลยค่อนข้างที่จะลื่นมากค่ะ ครับ

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะก็คือ

กู้ภัยนะคะก็โรยตัวลงไปซึ่งโพรง
ก็ได้ไปสำรวจทางซ้าย แต่ทางซ้ายตันวันนี้สำรวจทางขวา
สำรวจทางขวาปุ๊บอะค่ะก็จะเจาะ ก็คือมันจะมี ทางลงไปทางดิ่งนะคะลง
ได้ พอลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะเจอ สามแยก ครับ
พอเราเลี้ยวขวาไปลงทางแนวดิ่งก็จะเจอสามแยก
เจ้าหน้าที่ก็จะแบ่งกำลังเป็นสองชุดไปทางซ้ายและทางขวา
เพื่อที่จะหาโถค่ะแต่ว่าพอเดินไปมาค่ะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดินมาบรรจบกันคือเดินมาเจอกัน ก็คือเหมือนกับว่า อ่าครับอ่า
ตรงสามแยกตรงนี้ค่ะมันเชื่อมกันได้ เขาก็เลย
เหมือนวงกลมเนี่ยฮะมาเจอกันเนี่ยนะ ใช่ค่ะมาเจอกัน
ก็เลยหาหาทางที่จะลงไปที่โถงแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เหมือนโยนอุปกรณ์ลงไป
เพื่อที่จะสังเกตดูว่ามันได้ยินเสียงหรือเปล่า

ปรากฏว่าไม่ได้ยินเสียงก็เลยลองโรยตัวลงไปค่ะ ซึ่ง
พอโรยตัวลงไปปุ๊บเนี่ยมันห่างจากสามแยกประมาณสามสิบเมตรค่ะ
ตรงนั้นเป็นโถงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ประมาณเกือบครึ่งสนามฟุตบอล
คือเป็นโถงที่แบบใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่มากครับทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
พอส่องไฟลงไปดูปุ๊บเนี่ยคือจะมองเห็นอะสุดลูกหูลูกตาเลยไม่เห็นว่าปลายทางอยู่ตรงไหน
ก็เลยลองหาใช่ค่ะใหญ่ก็เลยลองหาร่องน้ำว่า
น้ำเนี่ยจะไหลมาทางไหนได้บ้างถ้าน้ำไหลมาทางไหนเนี่ย
ก็แปลว่าบริเวณนั้นเนี่ยน่าจะมีโพรงหรือมีปล่องที่จะเชื่อมกันได้
อืม ครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้ค่ะพอเดินสำรวจดูรอบๆแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปอะ คือถ้าจะมุดเข้าไปจะต้องถอดอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้น
มันจะค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง ครับ
ก็เลยถอนกำลังขึ้นมาแต่ว่าคือสัญญาณที่ดีก็คือพอลงไปในถ้ำปุ๊บเนี่ย
ตรงโถงกลางที่ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มีอากาศที่ค่อนข้างดีก็คือไม่อับ
ถ้าไม่อับเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
มันน่าจะมีป่องหรือมีโพงที่จะทำให้อากาศหมุนเวียนถ่ายเทเข้ามาได้
เพราะถ้ามันอับหรือตันจริงค่ะจะหายใจไม่ออก ครับ
เท่ากับน่าจะมีปล่องอีกช่องหนึ่งที่จะเหมือนอากาศมันถ่ายเทซึ่งกันและกันอยู่
ใช่ค่ะพี่ก็เลยเนี่ยวันนี้ตอน หลังจากที่ ขึ้นมาประชุมกันเขาบอกว่าเดี๋ยว
นี้ค่ะอาจจะมีการประสานทหารให้นำอุปกรณ์เข้าไปซ้อบริเวณที่เป็นช่องเล็กๆอะค่ะว่ามันจะสามารถ เข้าไปได้ไหม
ด้วยเพราะว่าตรงโถงกว้างค่ะบริเวณ
ก็มีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ต้องออกมาเตรียมแผนเตรียมประชุมกันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่พอออกมา

เดินป่ามาก็ประมาณสี่กิโลค่ะ ก็คือข้ามเขา แล้วก็ตอนที่ลงออกมาก็คือมาเจอที่ปากถ้ำถ้ำหลวงเลยค่ะ ที่ ครับ ครับ
โพรงที่ห้าที่ลงไปเนี่ยนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับแนวตัดขวางของเขาแล้ว
มันจะถ้าลงไปได้มันจะอยู่จุดไหนของถ้ำฮะ
อย่างเช่นเลยหาดพัทยาไปหรือว่าจะอยู่โถงไหนฮะ
ตรงนี้จากการที่ถามพานแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยค่ะบอกตรงกันนะคะว่าถ้า
โพงตรงนี้สามารถเชื่อมต่อไปอีกโพงหนึ่งได้เนี่ย
จะเป็นบริเวณ เมืองลับแล
ลับแลเนี่ยคือเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกขานกันแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าก็พยายามจะถามเจ้าหน้าที่ให้ว่าเมืองลับแลเนี่ย
มันเป็นอะไรเป็นสวนหรือเป็นหาดหรือเป็นอะไร
เจ้าหน้าที่ที่ไปด้วยวันนี้ค่ะก็บอกว่า ก็บอกไม่ได้
ก็ชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะบอกได้แต่เป็นการเรียกขานกันมาแบบนั้นว่า
พอเลยจุดพัทยาบีชมาก็จะเป็นเมืองลับแล
ทีนี้ค่ะมันถ้าจุดที่ไปสำรวจวันนี้ค่ะ
บังเอิญว่ามันจะไปโผล่ที่เมืองลับแลจริงค่ะมันก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่า
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยวันนี้ค่ะก็อาจจะเจอเด็ก
ถ้าเด็กเนี่ยอยู่บริเวณหาดบริเวณเมืองลับแลจริง
ตอนนี้มีข่าวว่าที่บริเวณพัทยาบีชนะคะ น้ำท่วม
ทีนี้เนี่ยเด็กอะค่ะจะต้องอยู่

ถ้าพัทยาบีชน้ำท่วมอะ
โถงหนึ่งโถงสองที่ถ้ำหลวงเนี่ยไม่เจอเด็ก พัทยาบีชน้ำท่วมจุดที่เด็กน่าจะอยู่เนี่ยก็คือที่เมืองลับแลและ จุดที่เป็น ใช่ค่ะพี่เพราะฉะนั้นจุดที่ไปสำรวจวันนี้คือมันจะเชื่อมต่อกับเมืองลับแลเลยถ้าเด็กอยู่บริเวณนั้นเนี่ยจะสามารถแบบไปเข้าช่วยเด็กได้อย่างเร็วกว่าเดิมครับ อือฮึก็จะลึกลึกเข้าไปอีก อืม อาครับ อา ค่ะ

พรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้อง
ให้กู้ภัยค่ะประสานกับทหารก่อนนะคะพี่ ครับอ๋อนะฮะถ้ามีความคืบหน้า
สำหรับพรุ่งนี้ก็รายงานเราด้วยนะครับ
เพราะว่าวันนี้คงจบภารกิจแล้วเนาะมืดแล้วล่ะฮะนะครับ
ขอบคุณคุณวัชรีนะครับขอบคุณนะครับ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มันเป็นความหวังจริงนะสำหรับ
ล่องสำหรับโพรงตัวนี้ คือต้องบอกว่าตอนนี้
ความหวังอยู่ที่ด้านบนแล้วล่ะทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาเลยคือ
คืออยู่ที่ว่าทั้งสิบสามคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแค่นั้นเอง
ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นฝั่งของทีมพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาที่สำรวจอยู่
แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นของทีมนี่แหละค่ะที่ผู้สื่อข่าวเราเพิ่งจะรายงานไป
แล้วถ้าทั้งสิบสามชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงถ้าเจาะลงไปได้
วันนี้กลับไปวางแผนพูดคุยกันกับทางเจ้าหน้าที่ทหาร
แล้วถ้าพรุ่งนี้เดินทางมาสำรวจกันแล้วเจาะลงไปได้แล้วเข้าถึงได้จริงเนี่ย

ใช่ฮะนี่แหละครับก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน